คอนเสิร์ตนองเลือดโจ๊กกลางไล่ฟันอริปางตาย

ขอสายหัวเลยนะคะงานบุญน่ะ
งานบุญเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นงานแห่เทียนพรรษาของนางรอง

แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นคู่อริกันคู่อริเก่า
มาไล่กันทำร้ายร่างกายกันในงานแล้วแทบจะทุกคืน
กลายเป็นว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยคือชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง

ผู้จัดงานเตรียมที่จะยกเลิกงาน
ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายคืนนี้ด้วยค่ะ
โอ้ มายก็อด มายก็อด ก็ไม่น่าจะช่วยแล้วล่ะค่ะ
พระเจ้าก็ไม่น่าจะช่วยแล้วตีกันหยับขนาดนี้นะคะ
นี่แหละค่ะกลุ่มอริวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะ
ตีกันในงานบุญแห่เทียนพรรษาที่นางรองที่บุรีรำนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ทั้งสองกลุ่มแยกย้ายแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ไปเคลียร์พื้นที่ไปพบว่ามีคนเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
รายคนหนึ่งถูกฟันที่แขนแล้วก็ตามลำตัว

คุณดูสิเลือดอาบเลยฮะ โอ้ยเจ็บนะคะ
แล้วมีวัยรุ่นบางส่วนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
อีกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นวันพระใหญ่ด้วย
อาสาฬหบูชา สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะตรงนี้ก็คือเป็นงานบุญแห่เทียนพรรษาของนางรองครับ
ที่บอกไปนะเขาจัดประจำทุกปีแหละ
ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคมคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ามัน ตีกันแทบทุก คืนเลย อะค่ะ ป้า ป้าป้าถ่ายรูปไป
โดยเฉพาะคืนที่มีคอนเสิร์ตเนี่ยโอ้โหเตรียมมาอาวุธครบมือเลยนะคะ
ทั้งมีดทั้งระเบิดเพื่อมาหาเรื่องคู่อริ นี่ โอ้
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะคะเรื่องของการป้องกันตำรวจกู้ภัย
นี่เห็นไหม โอ้โหเต็มกระบะเลย เห็นไหม
ต้องควบคุมตัวไปแบบนี้เลยเต็มกระบะ หลายคนนะ แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่หลากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
นอกจากจะคุมตัวไปแบบนี้แล้วนะส่วนหนึ่งก็บอกว่าเตรียมแผนผลักดัน
ให้กลุ่มวัยรุ่นคือมาดูคอนเสิร์ตก็รีบกลับบ้านไปนะคะ
ตามจุดเสี่ยงต่างก็จะมีการเปิดสัญญาณไฟเพื่อเป็นการป้องกันเหตุ
นะคะคุณผู้ชมทีนี้เตรียมแผนคุ้มกันคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ก็คือกลุ่มเสี่ยงนอกการด้วยนะคะ แล้วคาดว่าอาจจะต้องยกเลิกคอนเสิร์ตคืนสุดท้าย ครับ
เพื่อป้องกันกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันในงานอีกเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
คืองานยังคงจัดต่อแต่ไม่มีคอนเสิร์ตแล้วเพราะว่าคืนที่ตีกันส่วนใหญ่จะเป็นคืนที่มีคอนเสิร์ต
นี่แหละค่ะดูสิคะแห่เทียนพรรษา ใช่ สิบห้าก็คือคืนนี้ใช่ไหม
สรุปคืนนี้จะไม่มีไม่ได้ดูกันแล้ว ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแต่ว่างานก็คงจะต้องมีต่อไปให้ให้ให้สิ้นสุด
สิ่งที่เป็นผลกระทบคือคนจัดงานเองแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ขายที่ตั้งใจจะขายของให้คนมาร่วมงาน
ใช่ค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตไงศิลปินต่างที่ถูกว่าจ้างก่อนหน้านี้อาจจะต้องแบบเห็นไหมเขาไม่
เขาก็ไม่มีงานด้วยถูกยกเลิกงานไป
คือไม่แน่ใจว่าผู้จัดงานเนี่ยได้มีการตั้งจุดที่คอยตรวจว่ามีใครพกอาวุธไปหรือเปล่า
แต่มันมีหลายเหตุการณ์นะคุณผู้ชมที่ตอนเข้างานไม่มีหรอก
แต่พองานเริ่มไปแล้วเนี่ย ค่อยออกไปไปเอาอาวุธมาจากมอเตอร์ไซค์บ้างจากรถกระบะบ้างอะไรแบบนี้นะ